เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากนะครับ
จะสามารถต่อลมหายใจ
กับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อให้ถูกได้หรือไม่มา
เอาใจช่วยครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากนะครับ

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาท

ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็เอาใจช่วยครอบครัวของแม่
คำถามที่ทางรายการตั้งขึ้น
จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของคุณแม่

ขอเชิญแม่จอยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แม่รักน้องทีมมากมากที่สุด
อยากให้น้องทีอยู่กับแม่ไปนาน

แล้วก็สู้ไปกับแม่วันต่อวัน

เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน
แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ต้องสู้กันให้ได้ก่อนนะครับ

ผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
จอยจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรกและเป็นข้อแรกนะครับ

เรามาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง โรงพยาบาลสวนดอก
เรื่องที่สอง อาหาร
เรื่องที่สาม บริษัทขนส่งจำกัด

อั้นจะสามารถตอบเรื่องนี้ได้ไหม

น้องทีจะถนัดเรื่องอะไร

พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแม่จอย จะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ
โรงพยาบาลสวนดอก
จอยเลือกตอบเรื่องโรงพยาบาลสวนดอกครับ
ปกติพาน้องทีไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนดอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ

เห็นบอกว่าแม่เคยไปอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ใช้เวลาเป็นปีเลย

แล้วหลังจากที่อยู่เป็นปีแล้วอะครับแม่
แม่ยังไปบ่อยไหมครับ
เดือนนึงไปประมาณสามครั้ง
สิ่งที่ผมถามเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรงพยาบาลสวนดอก มีชื่อเป็นทางการว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ตัวเลือกที่สอง โรงพยาบาลนครเชียงใหม่ ตัวเลือกที่สาม โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
และตัวเลือกที่สี่โรงพยาบาลนครเชียงใหม่มหาราช ข้อที่หนึ่ง มหา
นครเชียงใหม่ ไม่น่าใช่ สองนครเชียงใหม่ อันนี้ไม่ใช่นะ

นครเชียงใหม่มหาราช

ใบใบหมอนนัดก็มีที่บ้านเยอะหลายใบแล้วก็ยา
ถ้าพร้อมแล้วแม่จอยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสามค่ะ มหาราชเชียงใหม่
แม่จอยเลือกตอบตัวเลือกที่สามโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ครับ
เราจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวผมจะถามให้หมดให้ครบสี่เรื่องก่อน
และเราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นและเอาใจช่วยกันว่า
ครอบครัวของน้องทีจะสามารถคว้าเงินรางวัลไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่นะครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่เท่านี้นะครับแม่จะต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จอยเลือกป้าติ๋มนะครับแล้วเรื่องที่แม่จอยจะเลือกให้ป้าติ๋มขึ้นมาตอบ
คือเรื่องไหนครับ ระหว่าง อาหาร
บริษัทขนส่งจำกัด ภาษาไทย และจังหวัดตาก

ขอเชิญป้าติ๋มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ติ๋มเป็นคนจังหวัดตากแต่กำเนิดไหมครับ

สถานที่ดังของจังหวัดตาก มีอะไรพอจะทราบบ้างไหมครับ
ก็มีน้ำตกลันสางเขื่อนภูมิพล

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคิดว่าคงไม่ยากสำหรับป้าติ๋มนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เขื่อนใด ที่อยู่ในจังหวัดตาก
ตัวเลือกที่หนึ่ง เขื่อนภูมิพล
ตัวเลือกที่สองเขื่อนศิริกิจ
ตัวเลือกที่สามเขื่อนอุบลรัฐ
ตัวเลือกที่สี่เขื่อนสิรินธร
คำถามเรื่องจังหวัดตากง่ายมากจ้ะไม่ต้องคิดเลยง่าย

ถ้าพร้อมแล้วป้าติ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ติ๋มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งเขื่อนภูมิพลครับ
สองข้อผ่านไปแล้วสองข้อนั้นถ้าเกิดว่าข้อนี้ป้าติ๋มสามารถที่จะตอบถูก
นั่นหมายความว่าได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ที่จะไปต่อลมหายใจกันในวันนี้นะครับ
ติ๋มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาอั้นขึ้นมาตอบครับ
เหลือเรื่องอาหาร บริษัทขนส่งจำกัด แล้วก็ภาษาไทย
คิดให้ดีนะครับเรื่องไหนที่จะเหมาะกับตาอั้น
ติ๋มจะเลือกเรื่องไหนให้ตาอั้นครับ

ติ๋มเลือกเรื่องอาหารให้ตาอั้นขึ้นมาตอบนะครับ

ขอเชิญตาอั้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาจ๋า ครับ
ติ๋มเลือกเรื่องอาหารให้ตาตาถนัดทำอาหารไหมครับ
เมนูอะไรที่ตาทำอร่อย
แกงเผ็ดอะแกงฉูฉี่อะ

แล้ววัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์ที่ใช้บ่อยที่สุดคืออะไรครับตา

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
เนื้อหมูชิ้นใด คือส่วนของ สันคอหมู
ตัวเลือกที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งตัวเลือกที่สองชิ้นที่สองตัวเลือกที่สามชิ้นที่สามตัวเลือกที่สี่ชิ้นที่สี่
ชิ้นไหนคือ สันคอหมูเชิญครับตามาดูได้ใกล้เลย
จับดูได้นะตาว่าชิ้นไหนคือสันคอหมูนะครับ
ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่
จับได้ดูได้ใกล้ได้

เนื้อหมูชิ้นใดคือส่วนของสรรคอหมู
อั้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกสุดท้ายคือตัวเลือกที่สี่นะครับชิ้นที่สี่ครับ
เหลือคนที่จะขึ้นมาต่อชีวิตอีกคนเดียวเท่านั้นก็คือน้องทีนะครับ
อั้นจะต้องเลือกว่าจะให้น้องทีขึ้นมาตอบคำถามเรื่องไหน
ระหว่างเรื่องบริษัทขนส่งจำกัดกับเรื่อง ภาษาไทย ภาษาไทย

อั้นเลือกเรื่องภาษาไทยให้น้องทีขึ้นมาต่อชีวิตนะครับ
ขอเชิญน้องทีขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้น้องทีเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้เรียนชั้นป ห้าครับกำลังรอขึ้นป หกครับ
ห้ากำลังรอขึ้นปหกนะครับ
ทีชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดนะครับ

ก็ไม่ชอบแต่ก็ขยันอ่านฮะ
พยายามอ่านภาษาไทยแล้วลูก

เพราะว่าคำถามในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องภาษาไทย
แต่ก็อยู่ในหลักสูตรของชั้นเรียนที่หนูเคยเรียนผ่านมาแล้วแหละลูก
สำหรับคำถามเกี่ยวกับเรื่องภาษาไทย คือ
คำใดสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก
ตัวเลือกที่หนึ่ง น่าน
ตัวเลือกที่สอง แพร่
ตัวเลือกที่สามเลย
ตัวเลือกที่สี่ ตาก

จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องทีเลือกตัวเลือกที่สี่ตากครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตและไปต่อลมหายใจ
อย่างน้อยก็จะได้ไปเป็นค่ารักษาพยาบาลหนูแล้วก็คุณแม่หนู

คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากนะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ว่าครอบครัวของน้องทีจะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสคว้าเงินรางวัลไปได้เท่าไหร่
กับช่วงหน้าครับเกมต่อชีวิตครับ
คำใดสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก